เรื่องต่อไปนี้อันหนาดใจยิ่งกว่า
แม่คนนึงเอาลูกสาวซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
ให้ลูกสาวไปหลับนอนกับผู้ชายหลายคน

พอทำทีเป็นว่าให้ลูกสาวไปนอนเสร็จปุ๊บ
ตัวเองแสดงตัวว่าเป็นข้าราชการตุลาการ
ไปเรียกเงินจากผู้ชายเหล่านั้นว่า
ถ้าไม่จ่ายเงินค่าเสียหายมาเดี๋ยวฟ้อง

แต่ไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กพิการทางสมอง

แล้วเงินเอาไปเล่นการพนัน
ดูสิแม่ทำกับลูกคนนี้ได้

ลืมความแบบไม่รู้จะพูดยังไง
ล่าสุดเนี่ยมันแดงเพราะว่าคนขับรถของผู้หญิงคนนี้

บอกผู้ชายคนล่าสุดว่าเฮ้ยสิ่งที่มัน

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปี

แล้วไปเจอน้องผู้หญิงคนนี้ในแอป

ถูกใจปกลงปงใจกัน

สุดท้ายนัดเจอกันแล้วก็มีอะไรกัน

มีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตัวเป็นข้าราชการ
บอกว่าอ้าวเนี่ยทำไมไปร่วมหลับนอนกับลูกสาวฉัน

ถ้าเธอไม่จ่ายค่าเสียหายมาสามแสนบาท

ยอมจ่ายเงินให้กับแม่ของเด็กเนี่ยสองแสนห้า

ปรากฏว่าคนขับรถของแม่ของเด็กเนี่ย

ให้เป็นการกันโชคทรัพย์

เอาไปหลับนอนกับผู้ชายตั้งแต่ลูกเนี่ยอายุสิบห้าแล้วนะทำมาปีนึงแล้วกันโชคทรัพย์

รายก็สองหมื่นบางรายก็ห้าแสนไปเลย พอรู้ว่าโดนหลอกนะผู้ชายคนนี้โอ้โหไม่ยอม

เพราะทำเป็นขบวนการนะฮะทีนี้ไปเจอคุณป้า

ทำแบบนี้มาแล้วกับผู้ชายหกรายในพื้นที่อีสาน
ทั้งสกลนครขอนแก่นอุดรหนองบัวลำพู
สุดท้ายตำรวจตามไปรวบตัวแม่ของเด็กคนนี้ได้
แต่แม่ยังคงให้การปฏิเสธว่า

โชคทรัพย์ไปได้แล้วเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยหลายครั้งแล้วเอาเงินไปเล่นการพนัน
แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาแล้วสิบครั้งมีหมายจับเป็นสิบหมาย
ตอนนี้นะฮะโดนแจ้งข้อหาร่วมกันทำเป็นขบวนการไปแล้วสองคน
ก็กำลังขยายผลว่ามีใครร่วมขบวนการอีกบ้าง

ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ที่ตำรวจในพื้นที่นะครับ
ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรแค่เด็กเขาพิการมันก็แย่อยู่แล้ว
บังคับให้ลูกปลอมตัวไปนอนกับผู้ชายหลายคนแล้วก็เอาเงินมา
นี่ที่เขาเรียกว่าผีพนันเข้าสิง

ก็เลยหนักขนาดนี้เนี่ยนะคะ ใช่ สลดใจจังเลย